มีเรื่องมาเตือนภัยผู้ชายสายเหงาสายเปลี่ยว
เวลาไปหาคุยกับผู้หญิงในแอปต่างแอปหาคู่ปัดซ้ายปัดขวาไป
ระวังไปเจอผู้หญิงที่ชื่อว่าบุษราคำ
เพราะมีผู้ชายตกเป็นเหยื่อของผู้หญิงคนนี้หลายคนครับ
หลอกให้รักหลอกให้หลงสุดท้ายหลอกให้ซื้อรถให้เอารถหนีไป

แต่ล่าสุดตำรวจเขาโชว์ผลงานสามารถจับกลุ่มหัวโจกของแก๊งนี้ได้ครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเดือนเพ็ญชื่อเล่นคือแฮม
แต่ว่าเป็นตามข้อมูลนะเป็นหัวโจกของแก๊งบุษราคำนะฮะ
คือต้องอธิบายแบบนี้ว่าแก๊งนี้นะคุณผู้ชม
เขาจะใช้ผู้หญิงหน้าตาดีชื่อว่าบุษราคำนะฮะ
ไปอยู่ในแอปนะฮะก็ไปหลอกให้ผู้ชายที่คุยกันให้รักให้หลง

ผู้ชายขี้เหงาพ่อไม่มีเงินอะไรประมาณนี้
แล้วก็จะคอยเข้าไปตามแอปต่างในโลกโซเชียลนะครับ
พอบุษราคำหาเหยื่อได้ก็จะใช้ทุกอย่างครับ
ด้วยความหน้าตาดีก็จะมีเรื่องของขลมคมคายมีเสน่ห์ครับ
ออดอ้อนหลอกล่อให้เหยื่อเนี่ยหลงหลงถึงขั้นกับออกรถให้
ก็ให้พี่ฝ่ายผู้ชายเนี่ยออกให้หน่อยได้ไหมเป็นชื่อหนูเดี๋ยวหนูดาวแล้วหนูผ่อนเองแต่ว่าช่วยหน่อยนะครับ
พอไปถึงวันทำสัญญารับรถบุษราคำจะเรียกพวกมาเป็นแก๊งเดียวกันแต่อ้างว่านี่คือญาติ
แล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายเนี่ยทำสัญญาวางเงินดาวน์ให้ก่อนได้ไหมแต่สุดท้ายฝ่ายผู้หญิงก็เอารถแล้วก็หนีไป
ฝ่ายผู้ชายต้องผ่อนกุญแจครับนะฮะกลายเป็นตกเป็นเหยื่อแล้วก็มีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าสิบห้าคนแล้ว
แล้วอารวาสอยู่แถวภาคตะวันออกภาคกลางนะฮะหลายจังหวัดเลยความเสียหายเป็นล้านนะครับ
ล่าสุดแก๊งนี้เนี่ยไปก่อเหตุแถวชนบุรีเหมือนเดิมครับออกหาเหยื่อ
โดยการที่ทักไปในแอปหาคู่ก่อนสุดท้ายเนี่ยเหยื่อก็ถูกเชิดรถหนีไปเช่นเดียวกัน
การตำรวจนครบานลงสืบสวนสอบสวนตามจุดต่างๆสุดท้าย
ไปจับผู้หญิงคนนี้ได้ที่ชื่อว่าเดือนเพ็ญเนี่ยหรือว่า
แฮมนะฮะอยู่ที่อำเภอโพธารามครับสุดท้ายตำรวจก็เลย
ตั้งข้อหารร่วมกันลักทรัพย์แล้วพบว่าโอ้โหประวัติโชคโชนเหมือนกันนะทั้งเรื่อง
ของคดีอาญาข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ผู้อื่นในพื้นที่แหลมฉบังโดนไปสองคดีวันที่เก้ากุมภาพันธ์กับสิบเก้ามีนาคมนะฮะก็เป็นคดีค้างกันอยู่แต่ถึงแม้จะมีคดีมีข้อมูลตำรวจเอาหมายจับไปให้ดู
ก็ยังให้การปฏิเสธบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้จักกับคนที่ชื่อบุษราคำ
ที่มีข้อมูลว่าเคยไปเจอเนี่ยเพราะถูกหลอกให้ไปเจอกับน้องที่ชื่อบุษราคำเท่านั้น
แต่ไม่ได้เป็นแก๊งเดียวกันแต่สุดท้ายตำรวจเขามีข้อมูลไม่ปักใจเชื่อ
ก็เลยส่งตัวเดือนเพ็ญหรือว่าแฮมเนี่ยไปดำเนินคดีแต่ไปฟังเสียงของผู้ต้องหา
ระหว่างที่ตำรวจเขาสอบถามกันหน่อยนะครับ

ไม่ถามเลย ถ้าพูดทำไมจะไม่พูดพี่
ไปแนะนำอย่างนี้ได้ยังไงเราพูดไม่ใช่ว่าเราไม่พูด
แล้วไปกันอย่างนี้หลายครั้งเนี่ย
เราไม่รู้จักกับบุษราคำได้ไงมันเป็นไปไม่ได้นะ
ไม่รู้จักจริงพี่
เอาเป็นว่าเดือนเพ็ญเขาบอกว่าเขาไม่ใช่บุษราคำ
แต่ถูกบุษราคำหลอกให้ไปสวมบทเป็นตัวละครเป็นน้าเป็นอา
แล้วก็ไปตบทรัพย์คือไปเอารถเข้ามานะครับ